ไปแล้วนะครับที่เราเป็นเจ้าภาพสนามนี้เนี่ย

แล้วก็การเจอตุรกีก็ไม่ใช่งานง่าย
เรื่องอะไรบ้างก็ลองมาติดตามกันดูนะครับโค้ชด่วนก็พูด
ถึงครับหลังจากที่ทีมวอเล็กบอลสาวไทยเนี่ยลงฝึกซ้อมนะครับ
แล้วก็เตรียมจะเจอกับตุรกีในช่วงค่ำวันนี้สองทุ่มครึ่ง
โค้ชด่วนบอกว่าการฝึกซ้อมแน่นอนเรื่องแรกคือลดข้อผิดพลาด
ก่อนให้นักกีฬาเกิดความมั่นใจแล้วก็ดึงขีดความสามารถ
ของตัวเองออกมาส่วนตุรกีสเกาต์ฟอร์มมาแล้ววิธีการเล่นเปลี่ยนไปเยอะ
ทีมไทยเองก็คงต้องรักษารูปแบบการเล่นให้ดีเพราะว่า
ตุรกีเนี่ย บอลที่ตีก็หนักนะครับความสูงใหญ่ก็ดีทีม
ไทยก็ต้องรักษาระบบของตัวเองไม่ให้แตกนะครับเพื่อที่จะ
สู้กับเขาแล้วก็ยืนระยะให้ได้นะครับส่วนเปียนุษ
แป้นน้อยกัปตันทีมบอกว่าซ้อมหนักกันพอสมควรเพราะว่า
ข้อผิดพลาด ในสนามแข่งขันเกมแรกเนี่ยมันก็เยอะ
พอสมควรไม่อยากให้มีดราม่าอะไรเยอะหวังให้แปรเปลี่ยนมา
เป็นกำลังใจให้ดีกว่าส่วนทัศน์ดาวนึกแจ้งก็บอกว่า
ทีมไทยรู้ว่าผิดพลาดตรงไหนทำให้ต้องมาปรับจูนกัน
อีกนิดหนึ่งนะครับเพื่อเตรียมเจอกับทีมชาติตุรกีครับ
วันนี้เราพวกเราก็ซ้อมซ้อมกันหนักพอสมควรนะครับ
เพราะว่าข้อผิดพลาดในสนามแข่งเราเยอะมากค่ะแล้วก็มา
แก้ไขที่สนามซ้อมกัน แล้วก็พรุ่งนี้ก็เจอตุรกีก็เป็น
ทีมที่หนักอีกทีมหนึ่งเราก็ เชียร์กีฬาให้สนุกดีกว่า
ค่ะไม่อยากไม่อยากให้มีดราม่าอะไรเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ส่งกำลังใจให้พวกเราดีกว่าค่ะ เพราะว่าพวกเราก็ตั้ง
ใจเต็มเต็มที่อยู่แล้วเวลาแข่งนะคะ ก็ทีมเราก็รู้แหละว่า
เราผิดพลาดตรงไหนเราก็ต้องมาปรับจูนกันอีกนิดนึงเพื่อ
ที่จะเตรียมเจอตุรกีในวันพรุ่งนี้ค่ะ ส่วนทางเอดา
เดมครับซึ่งเป็นหัวเสาทีมชาติตุรกีก็พูดถึงการเจอ
ทีมไทยว่าเป็นเกมสนุกเพราะว่าไทยเนี่ยเล่นเร็วมาก
แล้วก็ได้แข่งในบ้านด้วยไม่ค่อยชอบเจอทีมไทยเท่า
ไหร่มีบางคนเล่นในหลีกตุรกีด้วยยอมรับในฝีมือแล้วก็
เคยเล่นกับนุสราต้อมคำจึงชอบทีมไทยเป็นพิเศษครับ
การเจอกัน ห้า ครั้งหลังสุดกับตุรกีนะครับทีมไทยชนะ
หนึ่งแล้วแพ้ไปสี่ครับ ก็ล่าสุดในชิงแชมป์โลก สองพัน
ยี่สิบสอง เราชนะเขานะครับ สามต่อสอง เซตแต่ว่า ก่อ
นั้นสี่ครั้งเนี่ยเราก็แพ้เขานะครับไล่เรียงตาม
นี้เลยนะครับ เนชั่นลีกนะครับก็สามครั้งแพ้หนึ่งต่อสามเซต
สองครั้งแล้วก็แพ้สามเซตรวดไปอีกหนึ่งครั้งรวมถึงมองเทอร์ครับ
ในปี สองพันสิบเก้า นะครับก็แพ้ไปอีกหนึ่งต่อสามเซตครับ